ท่านผู้ชมครับไปดูอดีตคนขับรถที่อุบลรัชธานีคนหนึ่งแสบมากฮะ
ย้อนเข้ามาลักขโมยข้าวของต่างในบ้านของนายจ้างนะครับ
สพเมืองอุบลรัชธานีนะครับจับกลุ่มนายวรรณยูสิทธิรัฐยืนยง
หรือว่าในพีชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ
หาก็คือนี่เลยครับลักทรัพย์นี่นะฮะ
เข้าไปก่อเหตุลักษัพในบ้านของนายจ้างนะครับนางเพ็ญศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตในจ้างนะฮะซึ่งเป็นอดีตราชการ
มานั่งต่อหน้านายจ้างนี่ฮะข้าวของต่างเนี่ย
ทำลายตู้เซฟนะครับเอาพระเครื่องนะครับ
เอาเครื่องเพชรเอาทองรูปภัณฑ์มูลค่าเกือบสองล้านบาท
หลบหนีไปนะครับคือนางเพ็ญศรีเจ้าของบ้านเนี่ย
หลังจากที่ถูกขโมยข้าวของในบ้านงัดตู้เซฟเนี่ย
ก็ไปได้กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ริมถนนหน้าบ้าน ค่ะ
นี่ฮะจะเห็นผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานเสือหมอบ
ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านหลายครั้งแล้วก็หยุดรถปีนรั้วเข้าไปนะฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ นะครับ ค่ะ
แล้วใช้ไขควงงัดหน้าต่างเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินจากตู้เซฟ
นี่แหละค่ะก็ด้วยความที่เคยเป็นคนขับรถให้กับนางเพ็ญศรีมาสองปีก่อนนะคะ ครับ
ออกจากงานและสุดท้ายเนี่ยก็มาถูกจับข้อหารักรถจักรยานยนต์เพราะว่าติดการพนัน
สุดท้ายรับสารภาพแต่ก็ด้วยจำนวนด้วยหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ครับ
ก็มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่ที่พักเจอตั๋วจำนำร้านทองหลายร้านเลย
ก็ยึดสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือกำไรข้อมือเครื่องประดับอื่นที่ยังเหลืออยู่
ครับ มาใช้ในการประกอบเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจรค่ะนี่ก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะเท่าที่เห็น อ่า